ไปขอพรหลวงพ่อและที่สำคัญที่เรานำเสนอไป

พี่สาวเนี่ยลักษณะเป็นแบบว่าเป็นไม้คล้ายกับหน้าคน

แล้วแกสำริดผลดั่งใจหวังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ตอนพี่เมฆแกป่วยเนี่ย
แกก็ต้องไปหยิบยืมอะนะเออนะคะคนทั่วไปมารักษาตัว
แต่นี่แหมโชว์ลอตเตอรี่หลาขนาดนี้คุณผู้ชม

รางวัลที่สี่เหรอ มีเงินไปปลดหนี้แล้วค่ะ
เออนะคะนอกจากแบบเนี่ยเขาบอกว่า
พระท่านเนี่ยประธานพรให้เพราะว่าล่าสุดพี่เมฆเนี่ยออกมาแจ้งข่าวดี
ถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเป็นรางวัลที่สี่

แกบอกว่าหลังจากที่เดินทางไปขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้
ที่วัดพระธาตุวายโยรวมถึงเอาข้าวสารเนี่ย
ไปมอบให้กับพี่สาวเมื่อช่วงก่อนลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาจะออกค่ะ

เดี๋ยวเราให้ดูคลิปนิดนึงค่ะ
หลังจากที่เราไปทำบุญมา

เราก็มีโชคมีลาภจริงๆเนาะ

นี่ครับ นี่รางวัลที่สี่ครับรางวัลที่สี่
ครับไม่มากไม่น้อยครับงวดหน้านะ
งวดหน้าอาจจะเป็น หนึ่งก็ได้นะ

แบบนี้ก็เราไม่ก้าวล่วงกันนะคะ
ใครทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำแบบนั้น
บางคนมองอาจจะเป็นบังเอิญหรือเปล่า
แต่ด้านเป็นบังเอิญเรื่องดีอันนี้เราก็ยินดีด้วยนะคะ
น่าจะนะเพราะว่างวดที่ถูกเนี่ย
แอบมีไปขอพี่สาวไปเอาตัวเลขเด็ดมาฝากคุณผู้ชมไง
ก็ได้พอกรุบกริบนะคุณผู้ชมแหมต้องไปซ้ำอีกสักรอบ